คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นคดีดังที่เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
วันนี้เนี่ยสารจังหวัดกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ได้อ่านคำพิพากษาตัดสินประหารชีวิต
ผู้กองเหน่งนะคะแล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินสองล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีผู้กองเหน่งเป็นผู้ต้องหาฆ่าผอ.อ้อยหรือนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อน
ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอบตชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
คดีนี้ตั้งแต่สามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะพออ้อยเนี่ยหายตัวไป
ป่าห้วยพึ่งชายแดนไทยลาวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ต้องสงสัยก็คือผู้กองเหน่งร้อยเอกสุภาชัยพาโส พนักงานสอบสวน
เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาคุมตัวไปดำเนินคดี
อายการส่งฟ้องตั้งแต่ห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จริงแล้วคดีนี้มีผู้ต้องหาสี่คนนะคะ ผู้กองเหน่งเป็นหนึ่งในนั้น
แล้วก็ยังมีนางสุชาวดีปฐุมอินนายวิทูลเท้าแก้วนายประกันสวัสดิ์คณะพันธ์
คดีนี้สารสืบพยานเจ็ดสิบเก้าปากนะคะและสุดท้ายตัดสินประหารชีวิตผู้กองเหน่งส่วนจำเลยที่สองถึงสี่สารยกฟ้อง
สารอ่านคำพิพากษาช่วงเก้าโมงครึ่งนะคะ ซึ่งทางด้านของผู้กองเหน่งเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นวงเหนียวกักขัง ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ
สารพิพากษาประหารชีวิตสถานเดียว
แล้วก็มีในส่วนของคดีแพ่งด้วยให้ผู้กองเหน่งจำเลยที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
ชำระค่าโปรงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอื่นแก่โจทย์ เป็นเงินสามแสนบาท
ชำระค่าขาดไร้อุปการะแก่โจทย์ร่วมที่หนึ่งก็คือแม่
และโจทย์ร่วมที่สองก็คือพ่อของพออ้อยนะคะรวมเป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่น บาท
และชำระแก่โจทย์ร่วมที่สามก็คือสามีของผอ.อ้อยเป็นเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท
และชำระแก่โจทย์ร่วมที่สี่ซึ่งก็คือลูกของผอ.อ้อย หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นบาท
ดังนั้นรวมแล้วสองล้านกว่าบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ครอบครัวญาติพี่น้องของผออ้อยไปรับฟังคำตัดสินของศาลนะคะ
เมื่อสารอ่านคำพิพากษาลงโทษผู้ต้องหาอัตราโทษสูงสุดแบบนี้ก็คือประหารชีวิตเนี่ยค่ะ
ทางครอบครัวพอใจในคำตัดสินของศาลโดยเฉพาะแม่ของพออ้อย
บอกว่าดีใจที่สารอ่านคำพิพากษามาเป็นแบบนี้
แต่เสียใจที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปแน่นอนเพราะว่าสูญเสียไปอย่างไม่มีวันกลับ
ขอบคุณการช่วยเหลือดูแลของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ขอบคุณสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวจนพบกระดูกของลูกสาว